อันนี้คือสวยกล้วยทอดแม่ค้าขายกล้วยทอดบอกเนี่ย
เจอคนลักษณะคล้ายตำรวจนอกเครื่องแบบมาขอเก็บเงินจากคนขายชาวต่างด้าว
ที่เป็นแรงงานของเธออะ เออสามพันห้าทุกเดือน เป็นลูกจ้างเขา
ให้สติ๊กเกอร์สิงโตมาอีกดูคลิปต้นเรื่องของคุณผู้ชมตั้งใจดูให้ดีดีนะคะ
ที่เราเสียไปค่าอะไร
นี่คือต้นคลิปที่แม่ค้าขายกล้วยทอดเนี่ยเขาส่งออกมาแล้วเขาก็เอาไปแจ้งความด้วยนะคะ
กับสพบางนางในท้องที่ค่ะว่าเหมือนจะถูกตำรวจเรียกเก็บสวยเลย
คือจากข้อมูลที่เจ้าของร้านขายกล้วยทอดเล่าให้ฟังก็คือว่า
ในรถมีตำรวจลักษณะคล้ายคล้ายตำรวจนอกเครื่องแบบมากันสี่คนอ่า
บอกว่าจะมาเก็บเงิน สามพันห้าร้อย บาท แล้วก็ให้สติกเกอร์รูปสิงโตมาด้วย
บอกมาจากสันติบาลจากภูทรภาคหนึ่งและภูทรภาคสามสติ๊กเกอร์ที่ยื่นมาเป็นสิงโตหน้าตาแบบนี้
ครับ ด้านหลังเขียนว่าเดือนมิถุนายนและมีลายเซ็นกำกับ อะ อื ม
มีลายเซ็นต์ด้วยนะ เราไปคุยกับคุณอติการนะคะ
เจ้าของร้านขายกล้วยทอดก็บอกว่าแหมเห็นลูกจ้างเป็นแรงงานต่างด้าวใช่ไหม
ถึงมาทำแบบนี้ลูกจ้างเธอเป็นแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาร์ก็จริง
แต่อยู่แบบถูกกฎหมายมีใบอนุญาตทำงานถูกต้องอยู่กันมาเนี่ยแปดปีสิบปีแล้ว
ก็เพิ่งจะเคยเจอเรียกเก็บเงินสวยสติ๊กเกอร์นี่แหละ ทีมข่าวเราก็เลยเอารูปนายตำรวจนายหนึ่ง
ที่มีลักษณะใกล้เคียงกับคนที่อยู่ในรถกระบะเมื่อกี้เนี่ยที่เปิดประตูเอ่อ
เปิดกระจกออกมาแล้วยกมือไหว้ คุณอติการบอกคนนี้แหละค่ะ
ตำรวจจริงจริง เออ ใช่เหรอ เพราะที่แรกคนก็ยังเอ๊ะคือตำรวจเขาจะเก็บ
ถึงขั้นเก็บสวยกล้วยทอดเลยเหรอ เออแต่ที่เขามุ่งไปไม่ใช่เรื่องกล้วยทอดหรอ ก็นี่ไง
เรื่องแรงงานต่าง แรงงานต่างด้าวแล้วเขาบอกว่าคนนี้แหละสรุปเป็นตำรวจจริงอะค่ะ เฮ้ย
คนขับรถที่เห็นหน้าชัดเจนใช่เลยค่ะพี่ ใช่ค่ะ ใช่ไหม
คิดนะคะว่าเขาเป็นตำรวจแน่นอนที่มาเพราะเป็นคนอื่นอะ
เขาไม่มาทำแบบนี้หรอก นี่ค่ะ บ่ายสามโมง
กล่าวหานี่คือสิ่งยืนยันว่าเป็นตำรวจจริงพี่อุ๋ย สองในสี่
ในสี่ทีมข่าวก็พยายามสอบถามแต่ไม่มีใครตอบอะไรเราเลยนะคะ
แล้วก็เดินดุ่มดุ่มขึ้นไปที่ห้องประชุมชั้นสาม
เข้าไปในห้องประชุมก็พยายามสอบถามอยู่ดีแหละว่า

สุดท้ายจากความเพียรพยายามของนักข่าวเรา
เป็นยังไง ได้มาหนึ่งคำตอบค่ะ

ไม่ได้มีผู้ใหญ่กดดันเราถูกต้องไหม

ไม่ได้ทำอะไรครับผู้บังคับบัญชาไม่เกี่ยวครับ
ผู้บังคับบัญชาไม่ได้กดดันครับ
มาแสดงความบริสุทธิ์ใจครับ

สติ๊กเกอร์สิงโตเหรอ ถูก
เมาคลีล่าสัตว์เหรอ ไม่รู้จริง

เขาก็นั่งสอบกันอยู่ในเป็นชั่วโมงเลยนะคะ

คือเจ้าของร้านกล้วยทอดบอกว่าไปกันสี่ใช่ไหมคะ

สองคนที่บอกว่าไม่ใช่สี่แต่มีแค่สอง

ก็ไปดูอย่างนี้เหรอ เขาบอกแค่นี้
แต่ในครกในคลิปนี้เขามีส่งมีเสียงใช่ไหม

รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีก็บอกว่า

เป็นตำรวจยศสิบตำรวจโทสังกัดภูทรจังหวัดนนทบุรี

หลักฐานไอ้คลิปนี้ที่นำเสนอผ่านสื่อกันไปเนี่ย

ท่านรองบอกว่าก็มีน้ำหนัก
แต่ต้องรอสอบสวนให้ครบถ้วนกระบวนความก่อน
ซึ่งการกระทำของตำรวจทั้งสองนายนี้เนี่ย
เข้าข่ายความผิดสองข้อหาคือมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด

และมาตราหนึ่งสี่แปดเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับสินบน
ล่าสุดสั่งย้ายสองนายนี้ไปประจำที่สปกตรแล้วนะคะ
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ข้อมูลในโทรศัพท์ว่ามีการเรียกรับเงินจริงไหม

ซึ่งทั้งคู่ยังคงให้การปฏิเสธค่ะ
ส่วนลายเซ็นหลังสติ๊กเกอร์รูปสิงโต

ท่านรองบอกว่ายังไม่ได้ตรวจสอบว่าเป็นลายเซ็นของใคร
แต่จะตรวจสอบแน่ถ้าเจอว่าผิดจริง
ไล่ออกจากราชการทันทีนะคะ
เดี๋ยวจะเรียกผู้เสียหายมาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย

ในที่สุดสองนายตำรวจก็เดินออกมาจากห้องสอบสวนค่ะ
คนนึงเนี่ยเป็นผู้บังคับหมู่งานกองร้อยควบคุมฝูงชน
กองกำกับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
อีกคนเป็นผู้บังคับหมู่งานสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ซึ่งคนที่เป็นคนเปิดกระจกพูดคุยกับแม่ค้า
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปเพื่อเรียกรับสวยค่ะ
เรื่องสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์นี่รู้เรื่องไหมฮะ
สติ๊กเกอร์ไม่รู้เรื่องครับ ยืนยันไม่รู้เรื่องนะ ใช่ครับ แล้วแต่ว่าเราไปจริงใช่ไหม สติ๊กเกอร์ละพี่ เราไปจริงใช่ไหมครับ
เมื่อวานนี้ มีใครสั่งการเราไปไหมบอกให้ไปไหมครับ
นี่มันเป็นลายเซ็นของพี่ไหมคะ ไม่ใช่ครับ
ส่วนตำรวจอีกนายหนึ่งคือสิบตำรวจเอกสังสรรศรีเกตนะคะ
อาศัยจังหวะชุลมุนหนีสื่อขึ้นรถไปเลย นี่สติกเกอร์หน้าตาแบบนี้
ทีมข่าวไปนั่งพักกินข้าวในร้านอาหารพังเอิญตาม ตามนิสัยคนเป็นนักข่าวเนาะพี่อุ๋ยเนาะ ครับ
ไปเจอพ่อค้าขายปลาหมึกย่างเป็นชาวเวียดนามแม่ขอเข้าไปถามหน่อย
เอ้า เป็ดกับไก่ ไม่ใช่ว่าอะไรเกิดก่อนกันแต่มาได้ยังไง ยังไง
เราไปถามพ่อค้าชาวเวียดนามวัยยี่สิบปีคนนี้บอกว่าเออเคยเจอบ้างไหม
มีใครมาเรียกเก็บงงเก็บเงินอะไรบ้างไหมเขาเล่าหมดเลยพี่อุ๋ย
เขาบอกอยู่ที่ไทยขายปลาหมึกย่างมาสามเดือนแล้วก่อนหน้านี้เคยถูกจับมาแล้วด้วย
แต่มีเพื่อนร่วมชาติที่อยู่ไทยมานานเป็นคนเคลียร์ให้ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ให้สติกเกอร์รูปสัตว์ต่างๆ พกติดตัวเอาไว้
เป็นสัญลักษณ์ว่าเปิดตัวแล้วไก่กับเป็ดมูลค่าใบละห้าร้อยนะคะ
เงินที่ต้องจ่ายให้เจ้าหน้าที่ตกเดือนละสี่พันแลกกับการไม่ถูกจับส่งประเทศ
เดือนละสี่พันเลยเหรอ เดือนละสี่พันเขาขายปลาหมึกย่างมันจะได้ไหมไม่รู้เลย
อันนี้ก็เป็นชาวเวียดนาม ไปเจอพ่อค้าขายถั่วชาวอินเดีย เราก็ไปถามอีก อ่า
มีเหมือนกันสติ๊กเกอร์อะ มีค่ะแต่เป็นรูปเสือโครงและเสือดำ เขาก็มีเหรอ
แปะไว้หลังมือถือแบบนี้ เขาบอกว่า เขาเป็นชาวต่างชาติที่เข้ามาแบบผิดกฎหมาย อุ้ยตายแล้ว
ก็เลยต้องจ่ายสวย นอกจากสวยต่างด้าวแล้วสวยสถานบันเทิงที่นนทบุรีก็มีเหมือนกันนะ
เปิดเกินเวลงเวลาแลกกับเงินที่ร้านจ่ายให้อะไรแบบนี้ก็ต้องไปขยายผลกันนะคะ
เป็ดไก่ เสือโครงเสือดำสิงโต
คือแรงงานต่างด้าวเนี่ยถ้าถูกต้องตามกฎหมายแต่เขาก็จะมีอาชีพสงวนของคนไทย